ท่านผู้ชมครับหลังจากที่หายเงียบกันไปพักใหญ่นะฮะ

ล่าสุดวันนี้เจอกันอีกแล้วที่ที่ทำการพักก้าวไกล
คุณชูวิทย์เนี่ยเขาบอกเขารู้ว่าคุณสันทนะก็เป็นสมาชิกพักก้าวไกล
ตั้งรัฐบาลจะมาขอเป็นผู้ดูแลความปลอดภัยให้กับพรรคก้าวไกล

มึงใส่ตรงไหน กูไม่จำเป็นต้อง มึงวันนี้มึงไปหาทนาย
ก่อนหน้านี้ตั้งแต่มีกรณีกันเรื่อยมาเนี่ย
ต้องมากันกันเอาไว้นะครับทุกผู้ชมครับ นี่ฮะคืออันนี้เป็นเหตุการณ์ที่มาเจอกันนะครับ
แต่ถ้าย้อนไปก่อนหน้าเหตุการณ์ตรงนี้นะครับช่วงสิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
วันนี้คุณชูวิทย์กระมวลวิสิต วันนี้มาที่ที่ทำการพรรคก้าวไกลนะครับ
บอกว่าจะมาขอหารือกับคนในพักให้พิจารณาถอดถอน
นายสันทนประยูณรัฐอดีตตำรวจสันติบาลเนี่ย
ออกจากการเป็นสมาชิกพัก เมื่อสักครู่นี้เนี่ยยืนคุยกับคุณโรมอยู่นะ
คุณโรมแกนนำพักก้าวไกลนะครับ คุณชูวิทย์บอกกับคุณโรมว่า
นายสันทนะเนี่ย ที่มาแจ้งกับพรรคก้าวไกลว่าจะขอดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพรรคก้าวไกลเนี่ย
มันคือการมากล่าวอ้างมาแอบแฝงเพื่อหากินกับพักก้าวไกล
ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมาตักเตือน ยืนยันว่าที่มาในวันนี้ทางผู้ใหญ่ของพรรค
เชิญมาด้วยนะฮะไม่ได้มาเองนะครับคุณชูวิทย์บอก
จากนั้นก่อนจะกลับคุณชูวิทย์ก็มอบเครื่องรางนะฮะเป็นผ้ายันให้คุณรังสิมันโรมสองผืน
บอกว่าเอาไว้ใช้ป้องกันสัมภเวษีที่หวังเกาะกระแสพักอันดับหนึ่งหากิน
แม้ว่าคุณจะเป็นสมาชิก ผมก็จะขอให้พรรคก้าวไกลไล่คุณออกเหตุผลเพราะอะไรฮะเพราะคุณสมบัติคุณมันไม่ได้ คุณเขียนไม่ครบ คุณถูกไล่ออกจากราชการ และถ้าเกิดคนถูกไล่ออกราชการ
แล้วมาเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกลโอ้โห ไหวเนี่ย
นี่เป็นสิ่งที่คุณชูวิทย์มาบอกกับพรรคก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมครับ
คือตอนที่คุณชูวิทย์มาถึงคุณสันทนะเนี่ยความจริงเข้ามาก่อนนะ
แล้วเขาออกไปก่อน พอรู้ข่าวว่าเอ้าคุณชูวิทย์มานี่เลยย้อนกลับมาอีกรอบนึงนะฮะ
ทีนี้ก็เลยเจอกันไง อ่าก็เป็นเหตุการณ์เหมือนกับที่เห็นในตอนแรกนะครับ
นี่พอเจอกันนี่ฮะมาแล้วคุณสันทนะมาแล้วนะครับ
นี่คุณชูวิทย์ก็เหมือนเวลาไปเจอกันในหลายที่เลยนะ
ก็ตะโกนใส่กันนะ จนเจ้าหน้าที่พักหรือว่าตำรวจนะครับ
หรือว่ารอปภก็ต้องมาห้ามกันนะครับ
ตรงนี้เนี่ยกินเวลาสักสิบนาทีเลยนะฮะเป็นสิบนาทีนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่คุณชูวิทย์อยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะไหนจะนักข่าวสื่อมวลชนอีก
สุดท้าย ก็คุณรังสิมันโรมนั่นแหละ ต้องมาห้ามทัพห้ามศึก
ต้องมาถึงขั้นยกมือไหว้ขอร้องเลยนะฮะบอกให้พอกันได้แล้วพี่

นี่ฮะสุดท้ายคุณรังสิมันโรมเนี่ยมายกมือไหว้ขอร้องให้แยกย้ายเนี่ย
ก็ยอมแยกย้ายกันนะครับแต่ก่อนจะแยกย้ายนะครับ
คุณสันทนะก็เลยทิ้งระเบิดไว้ลูกนึง
บอกคุณชูวิทย์เนี่ย มีคนใช้ให้มาป่วนพักก้าวไกล
สีไหนใช้มันมา เข้าใจไหมนะมัน
โทรหาผบตรรับปึ๊บไอ้เด่นเดี๋ยวมึงโดนพวกมึงทุกคนเข้าใจไหม
แล้วสีไหนใช้มันมา เข้าใจไหม

ผมไม่ได้มาเนี่ยผมไม่ได้มาสนใจเรื่องอะไรเลย
แล้วท่านก็รู้ว่าไม่ใช่ผมเนี่ยพอเลือกตั้งเสร็จแล้วมา
ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นผมรับปากอะไรกับพักไว้
ก็ผมรู้แล้วสถานการณ์มันจะต้องเป็นแบบนี้
ถ้าเหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นก่อน

ผมถึงรู้นะผมถึงไม่เคยเจอน้องเนี่ยนะ
เดือนกว่าผมปิดปากปิดคำ
เสื้อที่พักนะ เต็มตู้เต็มบ้าน
ผมไม่เคยใส่สักตัว นี่

ระหว่างคุณสันทนาพูดเนี่ยไม่รู้จะฟังอันไหนดีเลย
คุณสันทนาเลยบอกนั่นไงผมรู้เลยว่าเนี่ยมีคนส่งให้มาป่วนพรรคก้าวไกล
ผมเลยต้องเข้ามาเพื่อจะดูแลความปลอดภัยให้กับพัก

อ้าว บรรดาท่านด้อมส้มสมาชิกพรรคก้าวไกลว่าอย่างไร
ก็หลังจากที่นะฮะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้เกิดขึ้นจนสักพักใหญ่ครับ
ทั้งคู่ก็ยอมแยกย้ายนะฮะต่างฝ่ายต่างกลับ
จังหวะที่คุณสันทนะกำลังจะไปขึ้นรถ
จะไปขึ้นรถแล้วนะฮะคุณชูวิทย์ก็ทำท่า
ชูหมัดจะต่อยขึ้นมานี่ฮะ
แล้วมันมีแก้วกาแฟปริศนาเนี่ยปลาใส่รถคุณสันทนะ
แต่คุณชูวิทย์ก็ยืนยันกับนักข่าวนะฮะที่มาถามตอนหลังนะครับ
บอกไม่เกี่ยวนะแก้วกาโฟงกาแฟอะไรไม่ได้ปลานะ
แต่ยอมรับใช้เท้าถีบไปทีตอนชุลมุนวุ่นวาย
คุณชีวิตบอกเอ้าก็ผมเคยถูกบีบคอก่อนอะจำได้ไหมล่ะ